ถูกคนที่เรียกว่าสามีเนี่ย
อย่าใช้คำว่าซ้อมเลยค่ะใช้คำว่าทำร้ายร่างกาย

โอ้โหบาดผงบาดแผลอะไรนี่
มันเกินกว่าที่คนที่เรียกตัวเองว่าสามีจะทำกันนะคะ
นี่คุณผู้ชมดูจากสภาพศพม่วงไปหมดทั้งตัวเลยนะคะ
นางสาวอภิญญาเกษมศักดิ์หรือว่าบุ๋มวัยยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ถูกสามีของตัวเองเนี่ยนะคะทำร้ายร่างกายจนบอบช้ำแล้วก็เสียชีวิต
ซึ่งญาติเนี่ยรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดแล้วแล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจแล้วนะคะ
ผลจากการชนะสูตรคุณผู้ชม ไปดูกันหน่อยว่าเธอโดนอะไรมาบ้าง
หมอบอกว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายอย่างโหดเยี่ยมทารุณค่ะ
รอยช้ำมีทั่วร่างกายนับแล้วเนี่ยสามสิบหกจุด
อวัยวะภายในม้ามแตกตับแตก
และที่สำคัญที่หัวเนี่ยมีเศษแก้วฝังอยู่คาดว่าน่าจะถูกตีด้วยขวด
และที่หลายคนฟังแล้วรับไม่ได้เลยคือที่อวัยวะเพศนะคะ
ถูกเหล็กเสียบเข้าไปด้วย
สำหรับสาเหตุการเสียชีวิตคุณหมอบอกว่าน่าจะถูกทำร้ายร่างกายด้วยการทุบการตี
ไม่รู้ว่าจะด้วยอะไรแหละหลายต่อหลายครั้งจนตายค่ะ
โหดร้ายมากโหดร้ายมากจริงแล้วทางครอบครัวเนี่ยเขาโกรธมากนะ
เขาเรียกได้ว่าขอสาบแช่งเลยอะแล้วก็บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างเลยบอกว่า
ขอให้ตำรวจจับตัวให้ได้โดยเร็วเย็นวันที่เจ็ดกันยายนค่ะ
หรือสามีของเธอนะคะนายกฤษณโชคชัยชนะหรือโอเล่วัยสามสิบเอ็ดปี
รถน่ะจอดอยู่ริมถนนพระรามสอง ในรถนายโอเล่อยู่ค่ะ
แต่อยู่ในสภาพน้ำลายฟูมปากนอนหมดสติข้างมีน้ำยาล้างห้องน้ำหนึ่งขวดด้วย
ตำรวจก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเกษมราชล้างท้องล้างท้องกันไป
ล่าสุดปลอดภัยแล้วนะคะ ไปถามนางพิชยาภาพรหมจันทะน้าสาวของคุณบุ๋มผู้เสียชีวิต
น้าบอกว่าก่อนที่ตำรวจจะโทรมาแจ้งว่าจับตัวโอเล่ได้แล้วเนี่ยนะ
ตอนนั้นเนี่ยกำลังรอผลชนสูตรของหลานอยู่จังหวะนั้นที่โรงพยาบาลมันมีไฟ
อยู่ๆไฟมันก็กระพริบกระพริบแล้วดับไปนานสิบนาที เธอเชื่อเลยว่าหลานเธอแน่นอนหลานเธอมาส่งสัญญาณบอกแน่นอนเพราะเธอเคยจุดธูปบอกหลานแล้วว่า ขอเถอะดลใจยังไงก็ได้ขอให้ตำ ครับ
จับตัวคนร้ายที่มันฆ่าหลานให้ได้โดยเร็วเพราะว่าพอเธอรู้ผลการชนะสูตรแล้วเนี่ย
เธอแทบช็อกรับไม่ได้กับการกระทำที่เกิดขึ้น สิบสอง สิงหาคมปีที่แล้วเนี่ย
ส่งข้อความไปหาแม่ด้วยนะหลานสาวเธอส่งข้อความไปหาแม่เนี่ยดูสิ
วันแม่ปีนี้หนูขอโทษที่ไม่ได้เข้าไปหาสิ่งไหนที่หนูทำให้แม่ลำบากใจทุกข์
ไม่ว่าทั้งกายกับใจหนูขอให้แม่อภัยให้แล้วก็อวยพรคุณแม่ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
คือต้องบอกกันว่าเธอออกมาอยู่กับสามีคนนี้เนี่ยออกมาเองจดทะเบียนแต่งงานอะไรกันเอง
ซึ่งแม่เคยห้ามแล้วเพราะว่าเคยทะเลาะกันกับสามีแล้วก็หนีกลับไปที่บ้าน
แล้วฝ่ายสามีเองก็ไปตามกลับมาก็ยอมคืนดีแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยเขากับเขาอีกรอบหนึ่ง
แล้วคุณรู้ไหมว่าปีที่แล้วทำไมเธอถึงไปหาแม่ไม่ได้
เพราะว่าเธอโดนผัวตีจนหัวแตกแล้วต้องไปเย็บแผลที่โรงพยาบาล

เอาไปฟังเสียงน้าสาวกันหน่อยนะคะว่าจากการที่จับตัวสามีนายโอเล่ได้แล้ว
สภาพน้ำลายฟูมปากกินน้ำยาล้างห้องน้ำเข้าไปเนี่ย

ถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายและถามว่าหลานฉันนี่ก่อนจะตายนะ

จะไปสร้างทำไมสร้างสถานการณ์ทำไม
ต้องมายอมรับถ้าคนอยากตายจริงอะเทไปเลยขวดนึง นะ
อันนี้คือไม่ได้ส่งเสริมเราก็ว่าเขาเฮียนนะ
จุดทูปแล้วน้าเนี่ยใช่บอกว่าบุ๋มถ้าบุ๋มคิดว่าความรักมีจริงนะลูก
ตามมันมาดนใจให้มันมามามอบตัว
วันแรกนะที่เราจุดธูปอะหนูไปตามเลยลูก

ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำในโรงพยาบาลนั่นแหละค่ะ
แล้วก็จะดำเนินจะนำตัวไปดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะคะ
น่าจะฝากขังสารอาญาธนบุรีได้ในวันนี้
และในวันเดียวกันก็คือวันนี้นี่แหละจะมีพิธีชาปนกิจศพของคุณบุ๋มนะคะ
ทางญาติก็บอกว่าเอาโอเล่มาให้ได้มากราบขอขมาศพบุ๋ม
และพ่อแม่และญาติก่อนที่จะเอาตัวไปเข้าคุก
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าสามีภรรยาทำร้ายกันขนาดนี้
คุณน้าพูดเลยว่าเนี่ยเหรอที่บอกว่ารักกัน
จนจบแล้วก็อยู่ด้วยกันแปดปีจดทะเบียนแล้ว
แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็มีการหย่ากันไปก่อน
เพราะความรักนะแม่เตือนแล้วก็ไม่ฟัง
จริงแล้วผู้ใหญ่เนี่ยเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนบางทีเขาดูคนออกนะ